เป็นผลงานระดับโกอินเตอร์ไปไกลเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ที่มีผู้ชมนะอยู่ทั่วโลกเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้

ฝีมือการกำกับของคุณก้องเกียจโขม

หานครเมืองหลวง เออเมืองหลวงนั่นเอง เต็มเขาเนาะ
ซึ่งปล่อยให้แฟนได้สตรีมกันแล้วนะคะ
หลายคนคอนเฟิร์มค่ะบอกพี่เวียเนี่ยตีบทแตกกระจุยเลย
เล่นดีมากอยากปารางวัลให้เลยแบบนี้
ลุ้นให้โด่งดังระดับนานาชาติไปเลยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งบทบาทค่ะที่หลายคนรอคอย
ที่พี่เวียรับบทสำคัญเป็นนาวาตรีสมานกุนันค่ะหรือว่าจ่าแซมนั่นแหละ

เป็นภารกิจช่วยเหลือสิบสามชีวิตทีมหมูป่าค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง คนทั้งโลกบอกเลยว่าเอาใจช่วยนะคะ
นี่ก็ถือเป็นผลงานโกอินเตอร์แบบเต็มตัวของพี่เวียนะคะ
ที่ร่วมงานกับผู้กำกับฮอลลีวูดค่ะรอนฮาวเวิร์ด
คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้นะจะมีช่วงหนึ่งที่พี่เวียน่ะ
ก็ต้องห่างน้องเบลล่าไปไกลถึงออสเตรเลียเลยค่ะ
ก็คือไปถ่ายหนังเรื่องนี้นั่นแหละมีคิวฉายเมษายนนี้ปีหน้านะคะ
ลุ้นค่ะความปังของพี่เวียกันได้เลยนะจ๊ะ
แฟนพี่เวียรับรองไม่ผิดหวังนอกจากพี่เวียแล้วก็มีนักแสดงไทยด้วย
จากบทบาทของสองเรื่องที่กล่าวมานะต้องบอกว่า
การเลือกรับงานของพี่เวียเนี่ยไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชม
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กพี่เวียเขาไม่เกี่ยงนะคะ
ขอให้บทน่าสนใจแล้วก็ท้าทายฝีมือ
พี่เวียเนี่ยพร้อมเทคิวให้เลย
ยกนะคะจนถูกยกให้เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคนนึงของวงการ
แล้วก็แหมพูดมาขนาดนี้เราก็เลยย้อนแล้วกันขอย้อนไปส่องผลงานพี่เวียค่ะ
ที่เขาเล่นมาแล้วบอกเลยว่าหลากหลายแนว
นี่เรื่องนี้หลายคนยังจำกันได้ค่ะเป็นผลงานลึกลับนะชายรักชายเรื่องมะลิลาค่ะ
ได้แบบถึงพริกถึงขิงจริงโกยรางวัลเพียบเลย
นอกจากนี้ค่ะยังมีบทบาทของคอมเมดี้ด้วยค่ะ
แล้วก็บทรับเชิญนะคะประกบหวานใจตัวจริงอีเรียมซิ่งใครได้ดูไหมจ๊ะ
ใช่มาตอนท้ายนะกรี๊ดเลย งานดีจริง
นะคะสองอย่างนี้ค่ะเรียกเสียงฮาได้เต็มเลย
รวมถึงภาพยนตร์เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักด้วยเมื่อปี สองพันห้า
กับบทบาทตำรวจหนุ่มนะคะเรื่องนี้ประกบกับใหม่ดาวิกาแต่
ถูกสั่งแบนไปซะก่อนค่ะแม้น่าเสียดาย
ทำให้แฟนไม่ได้ชมบทบาทนี้ของพี่เวียมาจนถึงทุกวันนี้เลย

ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าลุคพี่เวียเนี่ยเปลี่ยนได้หลายลุคเหมือนกัน
หล่อเท่คูลสมาร์ทก็ได้หรือว่าจะเป็นหล่อแบบไทยบ้านกล้ามล่ำแบบนี้
หลายคนบอกโดนใจมากเลยนะคะ